เพราะว่าก็เป็นหนึ่งในประเทศเป้าหมายแหละที่อาจจะมีการเป็นเป้าหมายของกลุ่มก่อการร้ายได้
ก็แน่นอนย่านไทม์สแควร์ในมหานครนั่นเองนะคะ ก็รักษาความปลอดภัยกันอย่างเข้มงวดเลยทีเดียว
ตำรวจ หกพัน นายเนี่ยก็มีทั้งตำรวจนอกเครื่องแบบในเครื่องแบบกระจายกันลงพื้นที่ในย่านไทม์สแควร์

เพราะว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยถือเป็นสถานที่จัดงานนับถอยหลังที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมใหญ่ที่สุด
เพื่อต้อนรับการก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ สองพันสิบหก ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้ว อืม

ใช้เครื่องกีดขวางวางตั้งสำหรับจัดระเบียบผู้เข้าร่วมงานเขาดาวครั้งนี้
แล้วก็มีการเบี่ยงเส้นทางการสัญจรไปมาของรถยนต์บนท้องถนน
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ
สำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยในปีนี้
ก็มีการประกาศห้ามนำกระเป๋าแล้วก็เป้ใบใหญ่
เข้าไปในสถานที่จัดงานเขาดาวน์
รวมถึงผู้ที่เข้าร่วมงานทุกคนเนี่ย
ต้องผ่านเครื่องตรวจสแกนอาวุธและโลหะด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันจะมีการส่งสุนัขดมกลิ่น
ตรวจหาวัตถุระเบิดในพื้นที่
เพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งด้วย

ผู้บัญชาการตำรวจของนครนิวยอร์กก็เปิดเผยนะคะว่า
เจ้าหน้าที่จะคอยติดต่อสื่อสารการผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟน

เพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการติดตามสถานการณ์
เพื่อความคืบหน้าระหว่างกันตลอดเวลาค่ะ
โดยจะมีการป้องกันการก่อเหตุไม่คาดฝัน
แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับการอบพยพผู้คนอย่างทันท่วงที
ตอนนี้ยืนยันนะคะว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายงาน
ภัยคุกคามที่เชื่อถือได้ว่าจะเกิดการโจมตีมหานครแห่งนี้แต่อย่างใด
ซึ่งผู้จัดงานก็คาดการณ์ค่ะว่าจะมีประชาชนเข้ามาร่วม
คาดว่าจะมีผู้รับชมการถ่ายทอดสดจากทั่วโลกอีกกว่า หนึ่งพัน ล้านคน
ที่จะร่วมกันเป็นสักขีพยานในการปล่อยลูกบอลคริสตัลยักษ์
ลงมาจากยอดเสาของอาคารวันไทม์สแควร์
ซึ่งก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติต่อกันมานานกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะ
บอกว่าทางการนิวยอร์กสั่งยกเลิกการจุดพลุไฟเฉลิมฉลอง
เพราะว่ามีรายงานว่าอาจจะมีการก่อการร้ายเกิดขึ้น
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าว่าตกลงแล้วจะยกเลิกไปเลย
หรือว่าจะมีการจัดต่อหรือเปล่า เดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบกัน ครับ